สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เน็กซ์ จี เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต สวัสดีค่ะ

ที่ประสบนิกรชาวไทยจะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นคืนสุดท้าย

ติดตามจากคุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ที่ประชาชนค่ะจะสามารถผ่านจุดคัดกรองนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ก็ได้อยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ค่ะ
บรรยากาศนะคะที่บริเวณ ท้ายแถวนะคะ
จุดคัดกรองหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ค่ะ
ขณะนี้นะคะก็ได้มีประชาชนค่ะ
ทยอยเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยท้ายแถวค่ะก็ได้ทอดยาวนะคะ
มาจนถึงที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าไปยังจุดคัดกรอง
พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ

ก็ได้ช่วยกันนะคะระบายประชาชนค่ะ
จึงทำให้เวลานี้นะคะใช้เวลาไม่นานนะคะ
ที่จะสามารถเข้าไปยังจุดคัดกรองได้ค่ะ
โดยจุดคัดกรองทุกจุดในวันนี้นะคะ
ก็จะปิดลงในเวลาเที่ยงคืนค่ะ
ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกของประชาชนนะคะ
ที่ต่อแถวอยู่บริเวณท้ายแถวอยู่ตรงนี้ค่ะ
พี่คะอันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ ออกออก

แล้วก็มาถึงนี่เลย อันนี้รอรอรอนานป่ะรอนาน ไม่ครับ
เพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เลย ออกจากยามมา
สามทุ่มครึ่งแล้วก็มาถึงนี่เลย ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปแล้ว
ครับ อย่างไรก็ตามนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็ยังจะคง
เกาะติดนะคะ บรรยากาศค่ะการเข้ากราบถวายบังคมพระบรม
ศพนะคะในหลวงราชการที่เก้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็สามารถติดตามได้ในทุกช่วงข่าวค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ